เสียชีพอย่าเสียสัตว์และเป็นสัญญาลูกผู้ชาย
ผมพูดก็หมายถึงสองคนนี้แหละนะครับ คุณศิระเจนจาคะกับไฮโซลูกนัด
นะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับมีการนัดมานะครับ
มาเอาเงินนี่หนึ่งล้านบาท โอ้ทางซ้ายนี่นะคะนี่เงินหนึ่งล้าน
ของคุณศิระเจนจาคะนะครับและอีกพานหนึ่งเนี่ยรอนะครับ
เงินสิบล้านบาทแต่ว่ามาเป็นเช็คฮะเป็นเรื่องเลย
ควันขึ้นเลยฮะที่นี่ฮะ คุณศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคประชารัฐนะครับ
พลังประชารัฐนะฮะเบิกเงินสดล้านหนึ่งมาใส่พานเอาไว้
รอให้นายธนัดธนากิจอำนวยหรือว่าลูกนัทเนี่ย
มาที่บ้านทรงไทยหลักสี่แจ้งวัฒนะ
คุณเอาไปเลยหนึ่งล้านบาทนะฮะ
และจะนำเงินไปซื้อข้าวสารหอมมะลิ
แจกประชาชนชาวหลักสี่จตุจักร
ก็ให้เอาข้าวสารมาให้ในราคาเทียบเท่ากับเงินสิบล้านบาท
ขออย่างเดียวให้มาเจอตามสัญญาลูกผู้ชาย
แล้วก็ชี้แจงว่าตอนนั้นที่ยังไม่ให้หนึ่งล้านบาทเนี่ย
เพราะว่าไม่เชื่อในใบรับรองแพทย์ของลูกนัท

เคยประสบอุบัติเหตุแล้วตาบอดมาสามเดือน
ขณะที่ไฮโซลูกนัดเนี่ยถือเช็คมาครับสิบล้านบาท
มาที่บ้านทรงไทยของนายศิระตามคำท้า
แล้วก็เอาเช็คนี่มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
แล้วก็เอาเช็คเนี่ยมาวางใส่พานให้นายศิระดูอ่า
คุณศิราไม่พอใจครับไม่รู้ตบโต๊ะพานกระเทือนหรือเปล่า
นะฮะบอกว่าทำไมอะทำไมไม่เอาเงินสิบล้านบาท

ข้อตกลงคือ คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด
วันที่ท้าผม และให้ผมเตรียมเงินสดหนึ่งล้านบาท
ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น
นะ ผมไปแล้วผมโมฆะโทษ
ไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
แต่พี่เอาไปธนาคารพี่ก็มันก็ออกมาเป็นเงินสดสิบล้านได้นะพี่อะ

ไม่มันมันมูลค่าเท่าไหร่รู้
สิบบาท เค้กวันละสิบบาท
แล้วมาเล่นกับฉันล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่เพื่อนเล่นไปไปศาลเล่นนู่น แล้วก็ขอร้องนะเรื่องสถาบัน นะ ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเงินยับ
พระมหากษัตริย์ตาอีกข้างหนึ่งแน่ให้เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์
บอกว่าถ้านายศิระไม่ยินดีรับเช็คที่เตรียมมาก็ไม่เป็นไร

เมื่อช่วงเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาโทรหาคุณศิระแล้วแต่ไม่รับโทรศัพท์
จึงไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าจะเอามาเป็นเช็คนะ

โอ้ฉีกเลย ฉีกเลย
ฉีกเช็คสิบล้านบาทแล้วก็บอกว่าต้องการเมื่อไหร่
บอกนะเดี๋ยวจะเขียนใหม่ให้ได้เสมอ
โอ้โหร้อนแรงจริงคู่นี้นะฮะ